แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปให้กำลังใจ
ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องปฏิบัติภารกิจสุดระทึก
ด้วยการตามจับกลุ่มคนร้าย
คนร้ายที่ว่าเนี่ยร้ายจริงแอบเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาค่ะ

เขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ช่วยจับคนร้ายรายหนึ่งหน่อย
เข้ามาซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพระ
แล้วอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชา
อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลอินทประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
งานนี้ค่ะนางสาวระถาตะเพียนทองเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
ทีมงานอสรพิษวิทยาไม่รอช้ารีบเข้ามาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ทันที

เจอแล้วนี่ไงคนร้าย
ไม่ใช่คนร้ายแล้วนี่มันตัวร้าย

ค้นไปค้นมาใต้โต๊ะหมู่บูชาก็เจอเจ้าตัวนี้นี่แหละค่ะ
วายร้ายตัวดีเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่
มีความยาวประมาณสามเมตร

สู้มากมันพันมันรัดเลยเห็นไหม
นาทีในการจับ เจ้าตัวร้ายออกมาจากใต้โต๊ะหมู่บูชาได้
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นเขาใช้เพียงแค่อะไรคะ
มือเปล่า มือเปล่าค่ะจับงูค่ะ
พอจับได้แล้วนะคะก็นำพี่เหลือมตัวยาวสามเมตรเนี่ยค่ะ
พยายามที่จะยัดใส่ในถุงผ้าไว้เพื่อเดี๋ยวเตรียมจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
โอ้โหเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไม่แน่เหมือนกันนะ
ตัวเหลือมตัวเหลือมตัวนี้มันเข้ามาเนี่ยอาจจะมาให้โชคที่บ้านก็ได้
ก็ไม่แน่แต่เป็นเรื่องโชคลาภอันนี้เราไม่รู้จริงฟันทงไม่ได้
แต่ถ้าเจอ วายร้ายตัวร้ายแบบ นี้ให้เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้ มีความเชี่ยวชาญมา จับไปเถอะครับ จ้ะ ถูกต้องนี่
นี่ค่ะน้องคนนี้เขาเป็นทีมงานอสรพิษวิทยาเห็นไหมคะมีความเชี่ยวชาญในการจับงู
เพราะฉะนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญแบบนี้แหละใช้เวลารวดเร็วแป๊บเดียว